อะไรเลยแต่หนูว่ามัน คนแหละ

ใครเขาก็เลือกว่าจะพูดแบบไหนจะพูดทำให้เราเสียหายขนาดไหนได้อะไร แล้วคุณแม่
ก็จะ
แก่แล้วนะคะห้าสิบแล้ว อย่าอย่าอะไรกับแม่หนูเลยอะไร อย่างเงี้ย จริงๆเรามีเรามีคิดว่าจะโทรไปคุยอะกับชะลอแบบว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตามที่เหตุผลมันเป็นอย่างนั้น
อืมหนูว่าส่วนตัวหนูหนูไม่โทรไปเคลียร์หนูแค่
ให้กับเพราะด้วยงานของเราเกี่ยวข้องกับของบริโภคไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชอนเลยหรือว่ามันมันไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องโกงกัน แล้วจริงๆเราอยากทำให้

เพราะมันมีคำที่ว่า

ไม่สนิทค่ะพี่เคก็เพิ่ง
กับความติ่งก็วันนั้นเราไปกัน

อาชีพการทำงานเราประสบการณ์การทำงานความรู้สึกที่เราแบบ คือเป็นประสบการณ์

ว่าคนภายนอกคนในโซเชียลมี
ผลต่อความรู้สึกจิตใจของเรามาก
แค่เขากดแจกสตรอเบอรี่เรามาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกมากทั้งที่ทั้งที่เราไม่ได้รู้จักกับคนใน
นั้นเลยแต่ว่าเรากลายเป็นเครียดได้อะไรอย่างเงี้ย ในชีวิตเราค่ะก็จะ

แง่บวก มองใน

อนาคตจะเลือก พี่เอก
กี้ กี้กี้
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าหนูหนูไม่ได้เจอพี่เอกกี้
วันนั้นก็ไม่ได้ ค่ะ อย่างนี้อ
ได้ครับ สำหรับตัวหนูหนู
อย่างที่บอกว่าตอนแรกไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าถ้าถ้า
ตอนนี้ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็
ไม่มีใครกล้าจ้างแล้ว ไม่มีใครกล้าจ้างอะไรนะคะ เออคงไม่มีใครกล้าจ้างมารวมกันแล้ว
อันนี้ต้องชี้แจงเลยนะคะว่าไม่มีเลยค่ะ ด้วย
ใหญ่ ก็ไม่ได้มีติดต่อมาเพราะว่าปีนี้หนู plan ไว้หมดแล้ว ละคร ที่จะถ่าย ย้ายใหม่

ใหญ่ ก็ไม่มีละครคู่กันไม่มีผลงานที่จะร่วมกันไม่มีค่ะ
นั่งตาก คุณแม่เขาค่อนข้าง

เขาก็ไปขุดเรื่องอื่นมาว่าได้อย่างนั้นแหละ อยากบอก
ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเดือดร้อนแทน คือ คือจริงๆแล้ว ภาพมันน่ารัก

เกนั่งตักแม่ ตักแม่ มีมีนั่ง

เป็นภาพที่น่ารักนะคือหนูว่าคนมันจะเปลี่ยนอะ
มันก็เลือกที่จะด่าได้อยู่แล้วแหละแต่ว่า

แม่แม่ลูกแก่แล้วเขาเห็นลูกเราลูกก็เป็น

ไนท์จะเป็นเด็กในสายตาของผู้ใหญ่
แสดงออกที่น่ารักคนเราแสดงความรักกันไม่ได้ไปทำ
ทบกับคนอื่น ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำอะไรเสียหายแต่ว่า

ไม่พร้อมที่จะอ่าน แล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างเพราะว่า

น่าจะ อยากชี้แจงในมุม

แล้วก็เราก็

ก็เฉยๆก็โอเคไม่เป็นไรติดต่อมาอาจจะ

ถ้าอย่างนี้มันกลายเป็นเหมือนกับว่าเรา

เอาถ้างี้ถ้าเกิดใครจะกล้าจ้าง
เราอีกอะถ้าเราอยู่ดีไปมีข่าวไปว่าเบี้ยวงานไม่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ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

รับผิดชอบซึ่งเราต้องขอบคุณณจุดนี้ที่ทำให้หลายๆคนว่าเออ
เราอะไม่ได้ cancel งานนะคือทาง organizer เป็นคน cancel งาน ตอนนั้น
ทาง organizer cancel งานเขาให้เหตุผลว่าเป็นอย่างที่เขา อธิบาย ว่า เขาได้ชี้แจง เป็นอย่างที่เขาชี้แจง

ออกมาชี้แจงชี้แจง
ณณตอนนั้นคือตาม

อะไรอยู่แล้วเพราะเราก็ confirm งานไปเรียบร้อยแล้วเขาก็ส่งราย
ละเอียด detail มาทุกอย่างแล้วในชื่อก็จะมีชื่อเรา
สองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามนั้นแต่ว่า
พอออกมาแล้วหนูก็
ก็แอบแอบมีความรู้สึกไหมคะกับ
ช่องความหล่อของพี่ต้องการอันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวความรู้สึก นิดนิดนึงค่ะมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วอะคือก็โดนคน
ยิ่งพอทราบเหตุผลเราก็
ไม่เป็นไรหรือว่า ไม่เป็นไรคือตอนนั้นนะตอนนั้นเราก็งง
อื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่เคยเจอเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอ
มาก่อนก่อนหน้านี้เรา
สิ่งที่พ่อบอกว่า

ตั้งแต่หลังจากที่ถ่ายหนังเป็นแบบ
คนจะมองว่าเรา แบบว่ายิ่งตอกย้ำ
ข่าวที่เรามีปัญหากับเขา ไม่รู้เลยค่ะอันนี้ไม่รู้

ตอนถ่ายเนื้อวัตถุ ก็
ใช่ปกติคุยกันแค่ครั้งสุดท้าย
คือละคร on air วันแรกที่เขาทักไลน์มา
ว่าเป็นยังไงบ้างได้ดูละครไหมเราก็ตอบ
ตามปกติว่าเฮ้ยดีดึงผิดหรือเปล่าอะไร
ค่นั้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คุยอีก เครียดไหมครับกับ
การที่เกิดขึ้นเพราะว่าหลายคนมองว่าเราเหมือนอวยอะไรอย่างเงี้ย มีปัญหา
อะไรเงี้ย เครียดเครียดมาก เครียดแบบ
โอ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยเรารู้สึกแย่รู้สึก
ใจคือรู้สึกว่า คนเรายังไม่ทันได้ออก
ยกเลิกตัดสินจาก
จากแค่เห็นภาพข่าวแล้วเนี่ย
แล้วคุณไม่ได้มาร่วม
ด้วยซึ่งมันกระทบต่อเอ่
อีกหลายๆฝ่ายซึ่ง
ช่องเจ็ดที่เราดีลไว้แล้วเรา confirm ไปแล้ว
สื้อผ้าพี่ๆที่จะมาดูแลอะไร
คือเราก็ต้องยกเลิกกะทันหัน
มากๆเราก็กลายเป็นรู้สึกเกร็ง
ใจที่ว่าเขาจะต้องเสี่ยงเสี่ยงในการไปรับงาน
ด้วยมันก็เลยกระทบต่อความมากค่ะ
ทาง organize เขามาขอโทษด้วย organize บอกเขามาขอโทษคุณแม่เราด้วย ใช่ขอโทษกับคุณแม่โดยตรงซึ่งน่ารัก

มาขอโทษชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ญี่ปุ่นทำให้เกิดเลือกทีมทีมชอนกับทีมเลสเตอร์ไปเลย
เรามองเป็นยังไงบ้าง ว่าอย่า

ชี้แจงว่าเราไม่ได้แคนเซิลงานหรือว่า
เราไม่ได้เป็นคนเบี้ยวงานได้แค่นี้
เออแล้ว ตอนนั้นไม่พร้อมที่จะอ่าน
แล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างเพราะว่าเขาเข้าไปถึงในที่แล้ว
ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่ไม่ไม่เล่นไม่
โซเชียลเลย ปิดปิด คือปิดทั้งคู่เลยใช่ไหม
Shutdown หมดเลย แล้วสภาพจิตใจ
ลบรูปไปแล้วด้วย อืม ไม่ได้ลบรูป
การวางตัวของคุณแม่ การโพสต์ จริง

หาคนทุกวันนะ คือหนู เออ

จากได้อยู่แล้ว แบบนี้คุณแม่จะเก่งอะไรอย่างนี้นะ ตอนตอนนี้ดีดีขึ้นนิดนึงแล้วค่ะดีขึ้นนิดนึงแล้ว

ก็อายุเยอะแล้ว ไม่ไม่อยากให้มีอะไรเครียด
แล้วก็สุขภาพก็จะตามด้วย แบบนี้คุณแม่

อืมหรือว่า ไม่รู้ค่ะถึงนะ
ตอนนั้น คือเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจ
บอกคือเราไม่ได้ทำอะไรน่าเกลียดเลย ส่วนตัวเรารู้สึกผิดนะว่าแบบเราแบบไม่เราทำให้แม่เขา
คนเป็นลูกก็รู้สึกผิดนะคะด้วยด้วย
ชีพการงานเราเราก็เข้าใจแหละแต่ว่าถ้าคิดในในแง่
กลับกันถ้าคุณเป็นคนพูดบ้างอะว่า
ร้อยทั้งร้อยอะมันก็ต้องมีกระทบ
เสียความรู้สึกมากๆเครียด ครับ
จะฟ้องไหม
ทำไมทำไมเขาอยาก ฟ้องมันเพราะว่ามันหลาย
คนมากฟ้องฟ้องไม่ทันอะ ตาม แสดงว่าเราเลือกที่จะไม่
เสพไม่เสพ เลือกที่จะไม่เสพ
ดีกว่า รู้สึกว่าหาความสุขจากคนรอบตัว
กว่าคนภายนอกบางทีไม่
ไม่รู้จักใครเป็นใครไม่รู้จักเลยคิด
เข้าไปในโปรไฟล์อะรูปสูงตั้ง
Private บางทีแค่เหมือนเขาสร้าง
เขามาเข้ามาด่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากแค่นี้ก็ใช้ชีวิต
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
แล้วเราจะโชว์ความหวานหรือเปล่า
ว่าอะไรนะ เราก็เลยโชว์ความหวาน ความหวาน กับเพียนอะไรอย่างเงี้ย เออ ช่องความ เปลี่ยนเรื่องไหม
ไม่
ยังลงรูปคู่กันปกติเหมือนเดิม
เพราะเหตุวันนั้น ที่บอก การก็เคนก็ยังมา เราก็ยังไม่ให้กำลังเขาเห็นเรื่อง
ก็เลยก็ทำให้แบบ
เรารักกันมากๆเรารักกัน จริงๆแล้ว
จริงๆก็ พี่เขาเป็นอีกหนึ่ง

ไม่ใช่ก็อยู่ที่นั่น อืมก็คือ อืม มากๆอะค่ะ เออ

ช่วงที่แย่มากๆเพราะเขาเหมือนเป็นคน

มั่นได้อะไรเงี้ยด้วยด้วยอาชีพการงานที่มีประ
บการณ์มากกว่าเราเข้ามาก่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ให้คำแนะนำที่ดี หรือว่า แอน วันนั้นมี
ซื้อของให้เลย เห็นบอกว่าวันนั้นเคนบอกว่าจะมีของ

ก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นแค่ดอกไม้ อืม เออเคนบอกเคนบอกว่าแม่มาแล้วแม่ถ่ายรูปให้ แม่ถ่ายรูป
ถูกไหม ใช่แม่มาถ่ายรูปให้ ไปไปกินข้าวด้วยว่าอบอุ่นดีอะค่ะอย่างถ่ายรูปเราก็บางทีเกรงใจว่าคนอื่นจะมาถ่ายเขาไม่รู้มุมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถแบบว่าสั่งได้ว่าอีกขยับนี้นิดนึงนะอันนี้อีกนิดนึงนะแต่คุณแม่เราบอกแม่แม่
กระหน่ำเลยเอาเอาแบบเอาแบบช็อตได้จนถูกเรา
ไม่แบบว่า เดี๋ยวมันมีเวลาคน คน

อยู่ด้วยแล้วก็จับมือกัน ไม่ไม่เขินเลยค่ะ

ว่าคุณแม่ถ้าใครได้รู้จักคุณหญิงอะแม่
เป็นเหมือนวัยรุ่น คือคือเป็นเหมือน

คุยได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยเขาเข้าใจวัยรุ่นมากๆ
อย่างนี้แสดงว่าเขา